ว่าข่าวนี้เนี่ยไม่รู้จะเป็นการดูตัวทั้งสองบ้านหรือเปล่านะ
เพราะวันก่อนไฮโซโพกกับคุณอ้ำพัชราภาแล้วก็ครอบครัวคุณอ้ำเนี่ยนะ
ก็ทานข้าวพร้อมกันพร้อมเพื่อนสนิทด้วยนะคะ

เป็นวันเกิดของไฮโซโพกคุณผู้ชมค่ะ
เขาก็เลยพาไปกินข้าวกันพร้อมหน้าครอบครัวพรประพานะคะ
มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่น้องกันนี่ภาพนี้ภาพนี้นะคะ
ก็ปรากฏว่ามีซุปตาสาวของเราคนสวยคุณอ้ำมัชราภา

ผลัดกันเจอผู้ใหญ่ไปมาแบบนี้
แฟนก็เลยอดหวังไม่ได้ว่าจะได้ยินดีข่าวหรือเปล่านะคะ

หมอดูเขาเคยทักด้วยนะว่าดวงซุปตาของเราปีนี้งานแต่งมาแน่ๆค่ะ ใช่ค่ะ
นี่แหละนะจังหวะอะไรมันลงล็อกดูก็เหมือนลงตัวกันไปหมดนะคะ